คุณผู้ชมคะตำรวจสพห้วยหลวงอำเภอเมืองอุดรธานีได้รับแจ้งค่ะว่า
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงนอนไปแล้วก็ตายไปเลย
แล้วก็พี่เขยก็เพิ่งตายได้เก้าวัน
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของพี่เขยมารับตัวคนนี้ไปหรือเปล่า

ใช่เขยใหญ่เขยเล็กอย่างนี้
ตำรวจได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการนำศพไปไว้ที่บ้าน
หมู่บ้านเชียงพินอำเภอเมืองอุดรธานี
ผู้ตายเขาไปเสียชีวิตอยู่ในบ้านคู่เขยที่มีศักดิ์เป็นเขยใหญ่
แล้วเขยใหญ่เนี่ยป่วยเสียชีวิตไปเมื่อเก้าวันก่อน
บ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้ค่ะ
ด้านล่างพบศพนายอรุณศรีดาห้าวอายุห้าสิบเก้าปีนอนอยู่กับพื้น
ข้างก็มีนางคำพันธ์ผาจันดาอายุห้าสิบแปดภรรยา
นั่งจับมืออยู่นะคะด้วยความเสียใจแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สภาพศพ
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าเสียชีวิตจากหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันนะคะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าคือไม่คิด
ว่าสามีจะจากไปกระทันหันแบบนี้
เมื่อคืนยังกินหมูกระทะกันอยู่เลยกับลูกหลานญาติญาติเนี่ย
กินกันสนุกสนานตามปกติไม่มีลางบอกเหตุอะไร
สายสามีนอนกรนเสียงดังอยู่ในบ้านพี่สาว
แต่ก็ผิดสังเกตว่าทำไมตื่นสายจังก็คิดว่าเหนื่อย
จากการมาช่วยงานศพพี่เขยที่เพิ่งป่วยเสียชีวิต
ก็ไปปลุกสามีปรากฏว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ

ด้านภรรยาของเขยใหญ่ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะคะ
ก็บอกว่าชาวบ้านกับญาติของผู้ตาย
เชื่อกันว่าวิญญาณของเขยใหญ่นี่แหละ
เพิ่งตายไปเพิ่งชาปนกิจศพไป
เมื่อสิบสี่มกราคมมารับเขยเล็กไปอยู่ด้วยกัน
เพราะสองคนนี้เขาสนิทกันมากเขารบนับถือกันมากครับ
แล้วก็มีเรื่องเหลือเชื่อด้วยอะค่ะ
คือก่อนที่เขยใหญ่จะเสียชีวิตเนี่ยนะ
เขาฟื้นกลับมาหลังจากเสียชีวิตไปแล้วสิบนาทีนะ

อันนี้ภรรยาเขาเล่านะคะอืมแล้วก็มาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย
มีผู้ชายนะตัวใหญ่ตัวดำถมึนเลยสองคนมาจับตัวไป
แต่ก็มีเจ้าปู่เนี่ยนะขี่ม้าแคระมือถือดาบ
ไล่ฟันพวกที่จะมาจับไปจนพวกที่มันจะมาจับเนี่ย
หนีกันไปแตกกระเจิงแต่ม้าแคระเนี่ยขาสั้น
ก็ใช้เท้าคู่หลังดีดสามีขึ้นไปบนหลังม้า
แล้วก็กลับมาส่งที่บ้านมาสั่งเสียญาติพี่น้อง
อันนี้คือตอนตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
เล่าให้ฟังว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยฟื้นขึ้นมา

มาสั่งเสียก่อนและอีกแป๊บหนึ่งก็เสียชีวิต
เสียชีวิตไปเลยคราวนี้เสียชีวิตจริง
ซอยสามี จากตายแล้วฟื้น สามีก็มาบอกให้ฟัง ว่ามีปูปูปูนี่คือไผครับ จ้าจ้า จ้านั่นละ จ้า กขาวเล่าเล่า

วัดโนนแคน สับปะขาว

ในวัด ปูบ้าน อันนี้เราเสียชีวิต

ก็ไม่ได้มีใครติดใจสาเหตุอะไรหรอกค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นความเชื่อของเขาไงความเชื่อของคนในครอบครัว
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกแล้วว่าสาเหตุก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน